หลายคนเชื่อว่าอยากหาสถานที่ที่ไปพักผ่อนหย่อนใจกันนะ

มีที่เขาใหญ่มาแนะนำนะคะคุณผู้ชม
บล้อมด้วยธรรมชาติป่าไม้ร่มรื่น
สภาพแวดล้อมถือว่าน่าพักผ่อนหย่อนใจเป็นที่สุด
จะเป็นที่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ เขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติและผืนป่ามรดกโลก ที่โอบล้อมไปด้วยเทือกเขาและทิวทัศน์อันงดงาม จุดหมายของนักเดินทางที่ชื่นชอบธรรมชาติ และกิจกรรมกลางแจ้งแนวต่างๆ เพียง ห้า นาทีจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
จะได้เจอโรงแรมดุสิตดีทูเขาใหญ่ ที่ให้ทุกคนได้รื่นรมกับวันหยุดได้อย่างน่าประทับใจ
ซึ่งโดดเด่นด้วยที่พักโอโถง

ในดีไซน์ไทยแนวร่วมสมัย
ท่ามกลางบรรยากาศสดชื่นกลางป่า
จากห้องพักที่สามารถมองเห็นวิวของแนวเทือกเขา
และป่าสีเขียวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
พรั่งพร้อมด้วยกิจกรรมกลางแจ้งหลากหลายประเภท
ให้ได้ดื่มดำกับบรรยากาศความสดชื่นของเขาใหญ่อย่างเต็มปอด

เช่น ปีนหน้าผาจำลอง

รวมทั้งอิ่มอร่อยกับมื้อเย็นสุดพิเศษ
ในรังไหมบนยอดไม้ที่ร้านโคคูน
หรือจะเพลิดเพลินกับสระว่ายน้ำกลางแจ้ง
ที่มีเสียงดนตรีใต้น้ำ
เขาคลอเวลาว่ายน้ำ
ท่ามกลางอ้อมกอดแห่งขุนเขา
พร้อมบาร์กลางน้ำให้คุณและครอบครัว
หรือเพื่อนๆ ได้ละเลียดเครื่องดื่ม

สัมผัสประสบการณ์รูปแบบใหม่ของการพักผ่อน
ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงาม
พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน
ตามมาตรฐานระดับสากลได้ที่